แต่เรื่องนี้เมื่อวานในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะมาก
แล้วแต่ละคนที่ดูคลิปบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย

คือตอนแรกที่ดูคลิปแรกเนี่ยนะ

เห็นรุ่นพี่หวีผมสางผมให้น้อง
ถักเปียให้น้องดูแลน้องเป็นอย่างดี

เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ม๒

มานี่เดี๋ยวพี่จะหวีผมให้จะถักเปียให้

บอกว่านี่บ่ได้สระผมมากี่วันแล้วเนี่ย

แล้วก็ช่วยกันส่างช่วยกันส่างผมเนี่ยนะฮะ

ดีเนาะ เรามาดูสภาพคนร้องไห้กันนะครับผม โอ้ยพี่โม โอ้ my god.
ขาวมีอะไร นกเหมือนนก

นี่คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ช่วงต้นคลิปนะ

คือต้นคลิปจะเห็นว่ารุ่นพี่ก็ช่วยกันสางผมน้อง
น้องก็นั่งให้สางผมดีนี่แหละครับ
แล้วรุ่นพี่ก็มีการถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ถามว่าไม่ได้สระผมมากี่วันแล้ว
เป็นภาษาเหนือนะไม่ได้สระผมมากี่วันแล้วเนี่ย
สางยากจังค่อยสางค่อยสางเหมือนดูแลธนุถนอม
แต่ไปมาคงสางยากจริงนะครับ
ก็หวีแรงขึ้นเรื่อยแรงขึ้นเรื่อยจนเหมือนกระชากหัวน้อง
แล้วคือพี่ตอนแรกเขาช่วยกันคนละฝั่ง
พอคนนี้ดึงทึ้งมาฝั่งนี้อีกคนนึงก็ดึงกระชากกลับไปอีกฝั่งนึง
น้องนี่หัวโยกหัวคลอนแบบนี้ค่ะ
อันนี้ช่วงกลางของคลิปนะครับ

เด็กผู้หญิงคนนี้ร้องไห้แล้วเพราะเจ็บ

แล้วพอน้องร้องสะอึกสะอื้นพี่นะนะ
มีทั้งเอามือไปปิดปากน้อง

ไม่ให้น้องร้องเสียงดังน้องก็พยายาม
เพราะว่าหนูเจ็บสุดท้ายร้องไห้อยู่ในห้องนี้ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นคลิปที่มีพี่คนหนึ่ง
ใช้เท้าถีบเข้าไปที่ปากของน้องอีก
คือเหมือนกับแบบว่าดูสภาพเด็กร้องไห้เป็นยังไง
แล้วพี่ก็ใส่ถุงเท้าอยู่ถีบเข้าไปที่หน้าของน้องที่ปากของน้อง

ตอนที่เขาถ่ายคือวนให้เห็นรอบห้อง
เห็นกลุ่มนี้ค่ะอยู่กันทั้งหมดแปดคน
มีผู้ชายอยู่ด้วยแล้วก็มีผู้หญิงอยู่เป็นส่วนใหญ่
แต่มีคนนึงเขาเฝ้าอยู่หน้าประตู
เหมือนกับคอยดูต้นทางไม่ให้คนเข้ามาในห้องนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคนที่โพสต์เนี่ย
เขาเป็นญาติของน้องปสี่ที่เป็นออทิสติกที่โดนแกล้งอยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
บอกว่าทนไม่ได้ที่เห็นหลานถูกกลั่นแกล้งขนาดนี้
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็โทรศัพท์ไปเลย
โทรไปหาคนที่โพสต์คลิปเราเรียกว่าในปอละกันนะคะนามสมมุติ
โดยนายปอนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
เด็กผู้หญิงปสี่ที่ถูกกระชากผมในคลิปเนี่ย
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอดอกคำใต้

แล้วตัวเด็กเนี่ยเด็กเป็นเด็กพิเศษหรือว่าเด็กออทิสติก
วันนั้นที่เกิดเหตุรุ่นพี่มสองมากันแปดคน
มาชวนน้องที่ห้องบอกว่ามานี่มาตามมาเดี๋ยวจะเปียร์ผมให้
ก็เห็นว่าเออพี่จะเปียร์ผมให้ก็เดินตามพี่มา
พอเข้าห้องปั๊บแปดคนล็อกห้องเลยนะคะ
มีคนเฝ้าประตูอยู่แล้วที่เหลือก็ช่วยกันแกล้งแบบนี้
ถ่ายคลิปไปด้วยหัวเราะไปด้วยขำไปด้วย

พอคลิปนี้มันถูกแชร์ถูกเผยแพร่ออกไป
ทางครอบครัวของน้องปสี่เนี่ยนะไม่ได้นิ่งนอนใจเลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปคุยกับทางโรงเรียนด้วยนะคะ
เบื้องต้นผู้ปกครองของรุ่นพี่ทั้งแปดคน
พี่ชั้นมสองบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าชดเชยให้

คือรวมกัน แปด คนก็เป็นเงิน สี่พัน บาท
แต่ครอบครัวค่ะปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องต่อให้ถึงที่สุด
คือเสกสรรมหายศเมื่อสักสี่ชั่วโมงที่แล้ว
เขาอัพคลิปบอกว่าอย่าทักมาให้ผมยอมความเลย
ลองคิดดูถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของคุณ

ผมบอกไว้เลยครับยังไงผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็เป็นคลิปของหลานทั้งสามคลิปเลยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้รู้แล้วว่าโรงเรียนคือโรงเรียนไหน

ก็ไปดูท่าทีทางฝั่งของโรงเรียนกันบ้าง
ด้านของผู้มนวยการโรงเรียนบอกว่าหลังจากทราบเรื่อง
ไม่ได้ดิ้งนอนใจนะครับ ติดต่อไปยังผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในคลิปใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ชั้นมัธยม
และผู้ปกครองของน้องนักเรียนชั้นปสี่
หาบรือในการแก้ไขปัญหา
ซึ่งก็ทราบมาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาพักเที่ยง
ที่เด็กและคุณครูส่วนใหญ่จะอยู่ที่โรงอาหารนะครับ
เพราะว่าพอคนดูคลิปเสร็จบอกว่าคุณครูไปไหนหมดเนี่ย
ฮะคุณครูทำไมไม่ดูแลเด็กเลยนะครับ
ก็พอบอกส่วนใหญ่เด็กกับครูไปอยู่ที่โรงอาหารและตอนเที่ยง
นักเรียนรุ่นพี่อ้างว่าที่แกล้งน้องและถ่ายคลิปมาโพสต์
ทางโรงเรียนจึงว่ากล่าวตักเตือนและทำทันบนรุ่นพี่ม
ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ

จะพิจารณาตัดคะแนนความประพฤติและให้พักการเรียนนะครับ
แล้วก็ในช่วงสายของวันนี้ประมาณสิบโมงเช้านี่แหละฮะ
จะมีการแถลงข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนทั้งหมด
ที่สารากลางจังหวัดพยาวด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมนั้นไปดูในที่เขาแชร์กันอยู่นะฮะ

ซึ่งผมมองว่าคือแรกก็ดูเหมือนรุ่นพี่เนี่ย
จะดูแลธนุถนอมน้องเป็นอย่างดีจะช่วยกันหวีผมสางผม
แต่ไปมาก็คงอาจจะโมโห
ผมน้องเนี่ยมันสางยากเหลือเกินไม่ได้สระอะไรเนี่ยนะครับ
หรือจะตั้งใจมาทำแบบนี้อยู่แล้ว
ทางโรงเรียนก็ต้องมีการสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าเด็กทำแบบนี้โตขึ้น

เขาจะรู้สึกยังไงรวมถึงน้องปสี่ด้วยค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ